ดราม่าเดือดครูกล้อนผมนักเรียน
ไม่สนคำสั่งกระทรวงศึกษาธิการ

ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

ห้ามบังคับตัดผมนักเรียน

แต่ว่าคลิปนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่สรรป่าตองเชียงใหม่ครับ

เป็นคลิปที่ทำให้เกิดดราม่าขึ้นมา

ท่านใช้กันไกลตัดผมนักเรียนชาย
แหว่งที่กลางสนามทั้งสองคลิปนะครับ
ชาวเน็ตวิจารณ์กันโอ้โหเต็มเลย

เดือดนะฮะถึงการกระทำของครูว่า

สองครูในคลิปชี้แจงบอกว่า

เรียกนักเรียนที่ตรวจผมครั้งแรก

ก็เลยจึงตัดผมตรงท้ายทอยให้เป็นสัญลักษณ์
เพื่อจะได้นำไปแก้ไขตามระเบียบ

นักเรียนที่โดนแบบนี้ก็มีอยู่หลายคนเหมือนกัน
และบอกนักเรียนมสองทั้งหมดสามร้อยหกสิบสองคนมาตลอด
ตั้งแต่เปิดเทอมแล้วแต่ยังมีคนผมยาวสามสิบคน
จึงให้แก้ไขแต่ก็มีคนไม่แก้ไง
ยืนยันไม่ได้จงใจกันแกล้งนะครับต้องการให้มีวินัย

ประเด็นสำคัญคือ
ครูตัดโดยให้ตัดแบบให้แก้ไขได้

ซึ่งอันนี้ผมตัดต่างผมไม่ได้จงใจจะแกล้ง

ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับวิงวอนขอให้สังคมเห็นใจคุณครู
นะครับเพราะว่าทำตามระเบียบไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุ
ส่วนเรื่องทรงผมนักเรียนผู้ปกครองทราบดีอยู่แล้ว
แต่นักเรียนไม่แก้ไขตามระเบียบเอง

มันเคยมีคนข้างนอกแอบเข้ามาสร้างความเสียหายในโรงเรียน
ที่ให้ตัดผมเนี่ยคือจะแยกได้ระหว่างนักเรียนกับบุคคลภายนอก
ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ
เดี๋ยวจะเรียกทั้งหมดมาหารือเพื่อหาทางออกอีกครั้งครับ